คุณผู้ชมคะเรื่องของลอตเตอรี่มีอีกแล้วนะคะ
เรื่องของลอตเตอรี่โอละเวงเนี่ยค่ะเรื่องที่สกลนครยังไม่จบ
เรื่องนี้ที่นครปฐมมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเก้าบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เอาไว้
ครับแล้วก็ฝากไว้กับคนขายลอตเตอรี่ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่พ่อค้าขายลอตเตอรี่บอกว่าอุ้ยไม่มีหรอกเพราะว่าลอตเตอรี่อันเนี้ย
ขายให้กับชาวเมียนมาไปแล้ว วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเรา อืม
ก็เลยไปคุยนะคะไปคุยกับผู้ชายคนนี้แหละ นายละม่อมบุญเสืออายุห้าสิบเก้าปี
ชื่อเล่นชื่อโอนะคะ เขาก็ไป ร้องทุกข์กับตำรวจสพนครชัยศรีนี่ค่ะ
นี่ก็คือผู้ซื้อกับผู้ขายนะ เขาบอกว่าสิบมีนาคม
ไปซื้อลอตเตอรี่จากนายโกศลหรือว่าในเหน่ง
แผงลอตเตอรี่ที่อยู่ในวัดสว่างอารมณ์นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีหมายเลข
แปดสามห้าห้าสามแปดงวดหนึ่งมีนาคมอยู่สองใบเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เขาบอกว่าเขาซื้อก่อนที่จะออกรางวัลนะขออภัยอาจจะบอกบอกวันผิด
เขาบอกว่าซื้อก่อนที่จะออกรางวัลนายละม่อมบอกว่ายี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงของนายโกศลสี่ใบจ่ายเงินแล้วด้วยนะคะ
ไม่ได้มีการแค่จองแค่เซ็นนะเขายืนยันว่าจ่ายเงินเอาไว้แล้ว
แล้วเขาเหลือไปเห็นแปดสามห้าห้าสามแปดอีกสองใบก็บอกกับนายโกศลว่า
อันนี้ขอซื้อด้วยแต่ยังไม่จ่ายได้ไหมเพราะเงินไม่พอ
ไอ้สี่ใบอะขอจ่ายก่อนแต่ไอ้สองใบเนี้ยค่อยจ่าย
กลัวภรรยาบ่นฝากไว้ก่อนสองใบนี้เดี๋ยวค่อยมาจ่าย
นายโกศลตกลงนะคะแล้วก็ลงชื่อเอาไว้ในกระดาษหนึ่งแผ่น
ว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของนายละม่อม
แล้วก็เอาแม็กซ์เนี่ยเหน็บไว้ด้วยกับแผงลอตเตอรี่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
งานยุ่งค่ะก็เลยลืม ก่อนวันออกรางวัลหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เขาไปที่วัดตอนเช้าจะเอาเงินไปจ่าย แต่ปรากฏว่าอ้าวไม่เจอนายโกศลคนขายลอตเตอรี่
ก็เลยกลับมาอีกครั้งตอนบ่ายโมงนะคะรอจนบ่ายสองก็ไม่เห็นนายโกศลกลับเข้ามา
ก็เลยกลับบ้าน มารู้อีกทีก็คือตอนเย็นตอนออกรางวัลแล้วอะค่ะ
เขาก็อ้าวเลขนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ ที่ฝากนายโกศลเอาไว้
ก็กลับไปหาอีกรอบจะไปเอาลอตเตอรี่แล้วก็จะไปจ่ายเงิน
ไม่เจอไม่เจอนายโกศลติดต่อนายโกศลไม่ได้
ไปหาถึงบ้านก็ไม่เจอมีญาติออกมารับแทนแล้วก็อ้างว่านายโกศลไปไหนก็ไม่รู้
โอ้โหเขาก็พยายามตามหานะคะพยายามตามหานายโกศลคนขายลอตเตอรี่ตลอดนะคะ
เจ็ดมีนาคมก็มารู้ว่าบ้านเช่าของนายโกศลในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
อยู่ตรงนั้น ลูกชาย ก็จะให้ไปเจอ สุดท้ายไปเจอพี่ชายของนายโกศล
เขาก็บอกว่านายโกศลไม่อยู่ หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ้าวทีนี้เขาก็เลยยิ่งงงเก้ามีนาคมก็ไปที่บ้านเช่าอีกรอบนึง
คราวนี้เจอค่ะ คราวนี้เจอนายโกศล แต่นายโกศลบอกว่าไม่นะ
ลอตเตอรี่สองใบอันนั้นที่จองเอาไว้ยังไม่ได้จ่ายสตางค์อะ
ที่ฝากเอาไว้อะไม่ได้ถูกรางวัลนะ ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ย
เป็นของชาวเมียนมา ทีนี้ค่ะ นายละม่อมก็เลยบอกว่าอะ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
เอาลอตเตอรี่มาเดี๋ยวจ่ายเงินให้อืมเพราะว่าฝากเอาไว้นี่
ไม่ถูกรางวัลไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายเงินให้ครับแต่นายโกศลบอกว่า
ตเตอรี่ไม่มีแล้วเขาก็เลยงงว่าอ้าวตกลงเกิดอะไรขึ้น
ก็ไหนบอกว่าลอตเตอรี่ของเขาว่าไม่ถูกรางวัล
ตเตอรี่ถูกรางวัลขายให้กับชาวเมียนมาไปแล้วดังนั้น
ที่ไม่ถูกรางวัลแล้วฝากไว้มันก็ต้องยังอยู่สิ
แล้วทำไมไม่อยู่ได้ยังไงเขาก็เลยบอกว่าอะมุมหนึ่ง
ก็ยอมรับว่าสะเพราเองที่ไม่จ่ายเงินก่อน
ก็ยอมรับว่าไม่มีหลักฐานที่มันชัดเจนแต่ด้วยความที่เชื่อใจไง
ซื้อลอตเตอรี่กันมาหลายปีไงไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เชื่อใจกัน ใช่ ซื้อมันไม่ใช่ซื้อหนเดียวเมื่อไหร่

พอเราซื้อแล้วพอเรารู้ว่าถูกเราได้ไปหาเขาบ้างไหม ไป
ไปไม่เจอไง ไปขึ้นไปเจอเจอไม่ไปหา
ไปนั้นไปถามพี่ชายเขาว่า เขาไปบ้านน้องสาว
พอไปอีกครั้งนึงไปครั้งลูกชายไป
ก็ไปหาแหละไปถามลูกชายว่าไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน
ผมมีพยานเห็นรู้เห็นอยู่ ทีมข่าวของเรานะคะ
ไปคุยกับนายอิสราบุญเสืออายุสามสิบห้าปีลูกชายของนายละม่อม
เขาก็บอกว่าเจ็ดมีนาคมได้เข้าไปที่บ้านของนายโกศล
แต่ไม่เจอมีแค่ญาติออกมารับหน้าแทนแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ตลอด
แล้วก็กล่าวหาว่าไปขู่กันโชคทรัพย์ คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ
ถึงขั้นต้องแยกย้ายกันกลับไปมีคลิปช่วงเวลานั้นด้วยค่ะ

ครับเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่ทราบว่าไปไหนแล้วหนีไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ท่านก็ได้ยินใช่ไหมครับ อ้าวแล้วถ้าเกิดแล้วก็เขาบริสุทธิ์ใจจะใช้คำว่าหนีทำไมอะ
ผมก็เข้าไปที่บ้านเข้าไปที่บ้านเสร็จปั๊บในระหว่างที่จะถึงบ้านเนี่ยผมก็โทรหาท่านผู้กองก่อน
ว่าท่านผมไปถึงบ้านแล้วนะก็อยู่ในสายผมก็เข้าไปเรียกคนชื่อเขียวเนี่ยประมาณสี่ครั้ง
เขาก็ไม่ยอมออกมาแต่ครั้งที่สี่เนี่ยเขาออกมาพร้อมกล้องโทรศัพท์มือถือเลย
ถ่ายออกมาว่าคุณมาติดต่อเรื่องอะไรคุณมาทำอะไร
ผมก็เลยบอกว่าขอความร่วมมือหน่อยครับท่านผู้กองที่อยู่ในสายจะสนทนาด้วย
เขาก็ออกมาออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็โทรศัพท์เนี่ยแต่ว่าผมบันทึกเสียงไว้
เขาก็พูดทำนองว่าเออมาทำอะไรมาขู่กันโชคกันหรือเปล่ามาอะไรอย่างนี้ทำนองนี้ครับ
คนที่ถูกลอตเตอรี่นั่นแหละผมจะมาตามลอตเตอรี่ตัวนี้
เออแล้วท่านผู้กองเนี่ยท่านอยากได้ข้อมูลท่านก็เลยพยายามที่จะไก่เกลี่ยเนี่ย
ชื่อว่านายทงอายุห้าสิบสามปี นี่นะคะ คือเขาบอกว่าเขาเป็นพยาน
เขาเห็นในทงธนชัยขออภัยชื่อเต็มเขา
เขาบอกว่าเขาเห็นลอตเตอรี่แปดสามห้าห้าสามแปดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
เขาบอกเขาเห็นเขาจำได้ด้วยว่ายี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
ได้มีการสั่งซื้อลอตเตอรี่กับนายโกศลแล้วก็เข้าไปเอา
ตอนนั้นเนี่ยนายโกศลกำลังดึงลอตเตอรี่ออกจากกระเป๋าสะพาย
แล้วเขาเห็นจริงว่ามันมีแปดสามห้าห้าสามแปดอยู่สองใบ
เขายังเห็นเลยว่าเอ๊ะเลขสวยเนอะยังอุทานไปเลยว่าเลขนี้มีคนซื้อหรือยังอะ
ขอได้ไหม นายโกศลตอบเขาด้วยนะว่า อืม
ไม่ได้เป็นของพี่โอ ใช่ค่ะ พี่โอ
พี่โอเป็นชื่อเล่นใช่ไหม ชื่อเล่นในละม่อม ครับ ชื่อเล่น ถูก
เขาก็บอกเนี่ยเขาจำได้เขาพร้อมเป็นพยานเขาพร้อมเป็นพยานให้กับนายละม่อม
วันนี้นะคะที่สพนครชัยศรีนะคะ
เขาก็ไปเป็นพยานให้เลยนะคะเขาไปยืนยันว่าเขาเห็นลอตเตอรี่ใบนั้นจริงจริง
แล้วเขาเห็นว่าเขียนชื่อพี่โอหรือนายละม่อมจริงค่ะ

ไอ้แปดสามห้าห้าสามแปดเนี่ยของใครวะมันสวยจังเลขมันสวย
เขาก็เลยบอกของคนชื่อโอจุดประทัดที่วัดเนี่ย
ผมก็บอกว่าเฮ้ยขอซื้อได้ไหมเขาก็บอกยังไม่ได้
เพราะว่าเจ้าของมันยังไม่มาเอา
ผมก็เลยเอาของผมมาจ่ายของผมมาผมก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก

ไว้แบบว่าติดหัวติดแม็กซ์ไว้บนหัวสลากเขียนกระดาษต่างหากนะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่นายละม่อมคุยกับทีมข่าวของเราเรียบร้อย
ไปชี้จุดที่นายโกศลตั้งแผงขายลอตเตอรี่ แล้วก็ไปซื้อกันตรงใต้ต้นไม้นะ
แต่ว่าตั้งแต่หวยออกเนี่ยนายละม่อมบอกว่านายโกศลนี่หายเงียบไปเลย
ไม่เห็นมาขายอีกเลยนี่พรุ่งนี้ลอตเตอรี่จะออกรางวัลแล้วเนี่ย
ปกติต้องมาตั้งแผงขายแล้วแต่ว่านายโกศลไม่มาขายเลย
จากนั้นนายละม่อมไปเก็บดอกไม้ไปทำความสะอาดสารไอ้ไข่ที่อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ

ที่ไปขอพรก็ลักษณะบอกว่ามาตามหาลอตเตอรี่อะ
บอกว่าลูกเนี่ยซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตรงนี้จริงนะขอให้เขาเอามาคืนมาคุยกัน
ถ้าหากเอามาคืนเนี่ยจะถวายประทัดสองแสนนัดไก่ต้มเก้าตัวหมูหันหนึ่งตัว
ขอให้ไอ้ไข่ช่วยลูกด้วยขอยืนยันว่าลอตเตอรี่นั้นเป็นของลูกลูกไม่โกหก
ลูกทำงานรับใช้วัดมานานไม่มีทางโกหก
จิตใจให้ใครนะให้เขามา มาเจรจามาคุยกัน
ลูกไม่เอาเรื่องเอาราวหรอกลูกเขาขอโมเออโหสิให้ ขอให้มาเคลียร์ไข่ขอให้ให้
ดิจนใจดึงเขามาเลยไข่ให้มาเคลียร์ นี่ฟัง
ของนายละม่อมนะฮะหรือว่านายโอนะครับก็จะมีลูกชายเขามีผู้ที่เขาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันเลขนั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมานายโกศลพ่อค้าลอตเตอรี่ครับ มากับทนายความ
นะฮะนี่ฮะ บอกว่าขอแถลงข่าวกับสื่อมวลชนหน่อยนอกจาก
ทนายความและนายโกศลเอาต้นคั่วสลากของเขามายืนยันความบริสุทธิ์ด้วยนะครับ
เป็นสลากงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
นายโกศลบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่เพิ่งมาเปิดแผงที่วัดสว่างอารมณ์ได้ห้าหกเดือน
ก็เคยเห็นว่านายละม่อมเนี่ยเป็นช่างทำงานอยู่ในวัดแต่ไม่ได้สนิทกัน
นายโกศลบอกว่านายละม่อมเคยมาซื้อลอตเตอรี่กับเขาแต่ไม่ได้ซื้อทุกงวด
ซึ่งเขาก็จำไม่ได้ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งมีนาคมเนี่ย
นายละม่อมเนี่ย ได้ฝากใครมาซื้อหรือเปล่าหรือว่ามาซื้อหรือเปล่า
เพราะถ้าคนที่รู้จักมาซื้อเขาจะเขียนระบุเอาไว้ว่าเป็นของใคร
แต่งวดนี้ไม่มีนะฮะนายโกศลเขายืนยัน
โดยบอกว่าถ้านายละม่อมมาซื้อกับเขาจริงเขาจะเขียนไว้ที่ต้นคั่วเหมือนกับทุกครั้ง
งวดนี้เนี่ยเขาบอกเขาถ่ายหน้าปกสลากชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเอาไว้ด้วย
ก็คือเล่มที่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ฮะ
พ่อค้าลอตเตอรี่นายโกศลบอกนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะมีเลขงวดอยู่นะฮะ
เลขเล่มเนี่ยนะฮะเล่มที่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่งวดประจำหนึ่งมีนาคมสองห้า
มีเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่นะครับเป็นงวดที่สิบชุดที่สิบแปดนี่คือหลักฐานของเขา
เล่มเนี่ยจะมีสลากเลขเรียงอยู่ตั้งแต่๐๐
ซึ่งในนี้มันมีเลข
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ด้วยจริงนี่ครับนายโกศลบอกนะครับ
แต่เลขนี้เนี่ย นายโกศลบอกว่า มันไม่มีใครซื้อ
เขาเอาไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งแล้วนะครับไปขึ้นแล้วนะครับ
หลังจากวันที่เขาเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นรางวัลแล้วเนี่ย
ไม่นานก็เริ่มมีคนมาพูดว่าลอตเตอรี่มีเจ้าของเป็นคนในวัด
แต่เขามาตรวจสอบแล้วไม่มีใครซื้อไม่มีใครสั่งซื้อนะครับ
ทีนี้ก็เริ่มมีคนตามไปที่บ้านพักเขาแล้วเขาก็เริ่มไม่สบายใจ
เขาก็ต้องเก็บตัวเพราะว่าลอตเตอรี่นี้เนี่ยมันเคยมีปัญหามาแล้วรอบนึงนะฮะ
ก็คือรอบที่หนุ่มเมียนมาเนี่ยให้นายจ้างมาซื้อให้แต่ไม่ยอมให้เงินกัน
ซึ่งตอนนี้เคลียร์กันไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาก็รู้ว่า
ใครจะมาดีมาร้ายอะไรยังไงก็เลยต้องให้ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ย
เวลาที่ใครมาหาเนี่ยออกหน้ารับให้เขาไม่ได้หลบหน้าหลบตาใคร
เขาไม่ได้หนีอะไรใครแต่ว่าเขาบอกว่าเขาต้องเก็บตัวนะครับ
โดยสามารถถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะฮะเขาบอกนะครับ
เนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้หลบไปไหนแล้วครับแต่ว่าเขาต้องเก็บตัว

ก็มาอ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็ให้ญาติญาติให้คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยออกมารับหน้าไว้แล้วก็มีหลักฐานตรงนี้ครับนายโกศลยืนยันว่าแผงของเขามีลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะฮะงวดหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยแต่มีใบเดียวนะครับ

พี่โอพี่โอเขายังจำได้แค่ห้าสามแปดเลยพี่เขายังไม่รู้หกตัวเลยที่เข้าไปไปไปไปไปถามผมที่บ้าน แล้วพี่โอเขาก็ยังจำไม่ได้ผมก็จะไปจำได้ไงพี่หวยมัน
เยอะนะพี่แต่จำได้แต่ห้าสามแปดครับ เบื้องต้น
แล้วก็ที่แผงเจ้าของแผงเนี่ยไปขึ้นเงินคือมีแค่ใบเดียวครับ
เนี่ยฮะมันเป็นใบที่มีปัญหาอะไรเรื่องโอนงงโอนเงินอะไรด้วยด้วยนะครับ
หลังจากที่สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่เนี่ยนะครับ
นายละม่อมนี่มาถึงวงแถลงข่าวเลยฮะ
สงสัยจะรู้ข่าวว่ามีการแถลงข่าวของทางนายโกศลอยู่นะครับ
ก็เลยบอกขอคุยด้วยหน่อยนี่บอกไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยตั้งแต่วันซื้อวันนั้นเนี่ยขอคุยด้วยหน่อยตามหาตั้งนาน
ซึ่งนายละม่อมเขาก็มายืนยันว่าเขาซื้อจริงขอให้นายโกศลอย่าโกหกนะฮะ
ก็มีลูกสะพ้ายมาด้วยก็มาคอยดึงแขนอยู่นะครับ
บอกให้ใจเย็นนายโกศลก็ยืนยันเหมือนเดิมครับ
ยืนยันว่าตัวเขาขายลอตเตอรี่มาเพิ่งมาขายห้าหกเดือนนะฮะ
ไม่ได้ว่าขายมาแบบเป็นปีอย่างที่นายละม่อมเนี่ยไปยืนยันกับใครนะครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับนายละม่อมถึงขั้นแบบจะไปเขียนชื่อเล่นลงในต้นขั้วสลากอะไรที่ซื้อพวกนี้ด้วยนะครับ
ผมดึงวันนั้นนะดึงกับดึงมือเหน่งนะดึงที่แผงเหน่งกับสองใบนะไม่ใช่ใบเดียว จำได้เปล่าผมดึงปากไปแค่ผมจ่ายไปสี่สองใบแล้วนะจ่ายไปสี่ใบคือสี่ร้อย แล้วผมดึงให้ดึงอีกสองใบ

มันเป็นสี่ชุดนะครับ
ไม่ใช่หวยน่ะสองใบที่ผมนะตรงเนี้ย

เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง พี่ยังคาใจพี่เหน่งไหมคะ

ถูกแล้วคนซื่อสัตว์คนตรงตรงคือว่าคนที่ว่าคือ
ศีลธรรมอะมีไหม เอ้าป๋าแล้วมีศีลธรรมไหม
ไม่ได้มาฝากไว้ที่ผมเลย อ่า ทีนี้จะเอายังไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วป๋ามาแอบอ้างยูทูบผมซื้อมาเป็นปีแล้วพี่ ปีที่ไหน
ผมไปขายผมแค่ห้าหกเดือนเอง ผมขายผมยังไม่ถึงปีเลย เอางี้
ถ้าเน่งเชื่อว่าใจมั่นใจเทศบาลวัดแก้ว
ผมก็พ่อแป๊ะโอเคไหมโอเคครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ธุระก่อน
อันนี้ก็ท้าสาบานอีกแล้วนี่นี่งวดเดียวกับป้าภัยกับเจ๊รัฐนะฮะ
ใช่ค่ะ ที่สกลนครนะนี่งวดเดียวกันเลยนะฮะ